พาไปดูคุณผู้ชมพาไปดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุค่ะ
คุณผู้ชมคราวนี้เนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิด

ที่เขาบรรทุกอ้อยมาเต็มคันรถเลยค่ะ
คือเขาก็ขับตามมาปรากฏว่าคันข้างหน้าเนี่ย

แล้วรถก็พยายามจะเบี่ยงหลบ
ท้ายที่สุดแล้วค่ะรถบรรทุกอ้อยเต็มคันนั้นน่ะ
ไปเสียหลักแล้วมันก็พลิกคว่ำ
ไปทับกับรถอีกคันหนึ่งที่สวนทางมา
รถใหญ่ทับรถเล็กเหมือนแบนแต๊ะอย่างนี้เหรอฮะ
เดี๋ยวไปดูภาพนาทีชีวิตนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยคุณผู้ชมเก๋งขาวเนี่ยโอ้โห
เห็นไหมคะคือจังหวะนี้เลยคุณผู้ชม
เป็นนาทีชีวิตของคนขับรถเก๋งจริงค่ะ
จู่รถบรรทุกอ้อยเขาวิ่งสวนทางมาด้วยความเร็ว
แล้วก็ไปเสียหลักจนทับหลังคารถเก๋ง
มันยุบไปจนถึงห้องโดยสารเลยคุณผู้ชม
คือทับลงไปทั้งคันแหละนะฮะเต็มคันแบบนี้เลยนะครับ

หน้าร้านขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือแห่งหนึ่ง
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูอีกมุมนึงนะอีกมุมหนึ่งจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจะ
เห็นเลยเมื่อกี้ค่ะคือรถสีขาวเขาชะลอความเร็ว
แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวรอจะเลี้ยวอยู่หลังจากนั้นเนี่ย
มีมอเตอร์ไซค์ขับมาติดติดอีกสามคันคือทั้งหมดอะ
ก็ชะลอความเร็วแต่ทีนี้รถบรรทุกอ้อยที่ขับตามหลังมาค่ะ
เขาพยายามจะหักเบี่ยงเพื่อให้พ้นเก๋งสีขาวแล้วนะ
แต่ว่าไปเสียหลักไปพลิกตะแคงแล้วก็ทับรถเก๋งที่มันวิ่งสวนทางมา
ส่วนรถเก๋งสีขาวนะคะตอนที่เกิดอุบัติเหตุ
เบี่ยงเข้าข้างทางใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ
คือสรุปแล้วเนี่ยเก๋งคันสีขาวคันหน้าที่ชะลอเนี่ย
ไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าไอ้รถคันที่สวนทางมาเนี่ย
โดนรถบรรทุกอ้อยคือเขาเสียหลักแล้วก็ไปตะแคงจนพลิกคว่ำทับนะคะ

บอกว่าเมื่อวันที่สองกุมภาที่ผ่านมาเนี่ย
มีเหตุรถอ้อยคว่ำทับรถเก๋งแล้วมีคนติดอยู่ในรถ
จากการสอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย
เขาก็บอกว่าเนี่ยค่ะสีขาวคันนี้พยายามชะลอ
มอเตอร์ไซค์สามคันพยายามชะลอนะคุณผู้ชม
รถบรรทุกอ้อยที่มาเนี่ยคือเขาก็หักขวา
แล้วก็เลยไปทับเก๋งคันที่สวนทางมา
แล้วรถบรรทุกอ้อยเนี่ยค่ะมันเกิดแรงเหวี่ยงไง
เสียการควบคุมแบบนี้เหตุการณ์นี้หลายคนได้ดูคลิปแล้ว
ถามคำถามเดียวกันเลยมีใครเป็นอะไรมากไหม มีคนได้รับบาดเจ็บนะคะสองรายเป็นชาวอำเภอสุวรรณคูหาก็คือคนขับแล้วคนนั่งโดยสารในรถเก๋งคันนี้เนี่ยแหละค่ะส่วนรถบรรทุกอ้อยคนขับเนี่ยก็มีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอสุวรรณคูหาเหมือนกัน ครับ
ทีนี้ในโลกออนไลน์เขาก็แสดงความคิดเห็นนะบอกว่าโห
รถบรรทุกอ้อยก็ขับมาเร็วแล้วก็ประมาทเกินไปหรือเปล่า
ก็เตือนสติกันนะคะว่าขับรถต้องคำนึงถึงเพื่อนร่วมทางด้วยนะ
แต่มีบางคอมเมนต์ก็ถามนะว่าอยากรู้ว่ารถ รถ
คนขับรถเก๋งน่ะห้อยพระอะไร
ถึงแคล้วคลาดแล้วก็ปลอดภัย
คือทั้งคนขับรถเก่งและผู้โดยสารในรถเก่งเนี่ย
ไม่ได้เป็นอะไรมากนะอุบัติเหตุครั้งนี้ไม่มีคนเสียชีวิตนะคะ